จากปัญหาปากท้องแล้วนะคะปัญหาเรื่องของสุขภาพอนามัย
ทั้งช่องปากและฟันของประสบกรณิกร
ก็เป็นหนึ่งปัญหาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

เพราะฉะนั้นทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็ได้น้อมนำพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาเป็นการคุมเข้มมาตรฐานคลินิกทันตกรรมกว่า สี่พันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ
ที่จะต้องมีการมีหม้อนึ่งความดันเพื่ออบฆ่าเชื้อนะคะ
นายแพทย์ทงชัยกิรติหัทยากร
รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
หรือกรมสบสกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยบอกว่ากรมสบสได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตประชาชน
จากปัญหาสุขภาพช่องปากและฟัน
มาเป็นแนวทางการคุ้มครองประชาชน
ให้ได้รับบริการทันตกรรมที่ปลอดภัย
จากผลการสำรวจสภาวะสุขภาพช่องปากแห่งชาติ
ของสำนักทันตสาธารณสุข
กรมอนามัยครั้งล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บอกว่า
ประชาชนทุกวัยมีปัญหาฟันผู
อย่างช่วงอายุห้าปีมีฟันผูเฉลี่ยคนละสี่ซี่
ช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปี มีฟันผุเฉลี่ยคนละ หนึ่งจุดสี่ ซี่
นอกจากนี้ยังมีปัญหาโรคปริทันและหินน้ำลาย
จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกต้อง
โดยขณะนี้มีสถานพยาบาลทั้งรัฐและเอกชน
ให้บริการทันตกรรมทั้งตรวจสุขภาพประจำปี

ซึ่งกรมสบสเป็นผู้ดูแลควบคุมคุณภาพมาตรฐาน
ขณะนี้มีสถานพยาบาลที่ให้บริการทันตกรรม
รวมทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยแปดสิบแปด แห่ง
ประกอบไปด้วยคลินิกในโรงพยาบาล สามร้อยสี่สิบสี่ แห่ง
และคลินิกทันตกรรม ทันตกรรมเฉพาะทาง สี่พันสองร้อยยี่สิบสี่ แห่ง
ขออภัยค่ะ สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ แห่งนะคะ
ซึ่งทุกแห่งต้องมีคุณภาพมาตรฐานครบทั้ง ห้า ด้าน
ตามที่พระราชบัญญัติสถานพยาบาลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กำหนดไว้
ประกอบด้วยสถานที่สะอาดปลอดภัย
มีห้องให้บริการเป็นสัดส่วนมิดชิด
มีทันตแพทย์ที่ได้รับใบประกอบวิชาชีพทันตกรรม
จากทันตแพทยสภาเป็นผู้ดำเนินการ
มีการบริการที่เป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพมาตรฐาน
มียาเวชพันธุ์ที่ไม่หมดอายุหรือเสื่อมสภาพ
มีเครื่องมือที่จำเป็นปริมาณเพียงพอ
และมีชุดช่วยชีวิตฉุกเฉินเบื้องต้นเพื่อความปลอดภัย
ล่าสุดนี้กฎกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้า
กำหนดให้คลินิกทันตกรรมทุกแห่ง
ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกสองประเภท
คือเครื่องเอ็กซาเรย์ฟันและหม้อนึ่งอบความดัน
เพื่อฆ่าเชื้อเครื่องมือที่ใช้กับผู้ป่วยในคลินิกทุกชนิด